เส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้แน่นอนครับจะเข้าสู่ช่วงของสงกราน
วิเคราะห์เรื่องของมาตรการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุช่วงสงกรานกันหน่อย

พรุ่งนี้แล้วนะครับรถจะออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด ก็จะเริ่มเข้าสู่เจ็ดวันอันตรายแล้วครับ
ปีกลายนั้นเนี่ยช่วงสงกรานต์เจ็ดวันอันตรายตายไปสามร้อยหกสิบสี่รายบนท้องถนนนะครับ
บาดเจ็บ สามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ตัวเลขไม่รู้เท่าไหร่
แต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งตัวเลขคนเจ็บคนตายบนท้องถนนที่เกิดจากอุบัติเหตุ
เรา มีตัวเลขสถิติอยู่อันดับสองของโลก
แล้วหลังปีใหม่ที่ผ่านมาเขาบอกจัดกันใหม่แล้ว

เรากับลิเบียลิเบียกลายเป็นอยู่อันดับสองแล้ว
ฉะนั้น ตอนนี้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ก็พยายามจะจัดการรณรงค์เป็นแคมเปญว่าทำยังไงให้คนเจ็บคนตายน้อยลง
หวังว่ายอดคนตายปีนี้สงกรานต์ปีนี้กับสงกรานต์ปีที่แล้ว ตัวเลขจะลดลง
ปีนี้มีสัญญาณดีหลายเรื่องครับที่คิดว่าน่าจะทำให้ตัวเลขลดลง
ที่เขามีรถบรรทุกอยู่ประมาณสักหมื่นกว่า
คันเนี่ย เขาบอกเขาจะหยุดวิ่ง
ช่วงสงกรานต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นรถที่ต้องขนอาหารการกินไปส่งร้านอาหารต่างๆ
อันนี้หยุดไม่ได้ แต่ประเภทขนสินค้าอื่นๆ ขอหยุดก่อน
เออรถบรรทุกหยุดไปสัก เก้าร้อยกว่าคันเนี่ยสมมุติอย่างนี้นะครับ
ก็จะทำให้ถนนโล่งขึ้นในระดับหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุน้อยลงในระดับหนึ่ง

อันที่สอง คุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

หนึ่ง ในช่วงสงกรานต์ ห้ามกรมทางหลวง ไปให้ช่างไปทำโน่นทำนี่ไปซ่อมถนน
ไม่เอาต้องเคลียร์ถนนให้โล่ง
เพราะว่าบางทีในช่วงเทศกาลไปตั้งกลวยแล้วทำอะไรรู้ไหมฮะ
ไปลาดลาดถนนพื้นผิวถนนซ่อมพื้นผิวถนน
แล้วพอตั้งกลวยดักก็เป็นคอขวด
ถนนก็แคบ รถก็เกิดอุบัติเหตุ

แปลว่าช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ไม่มีตั้งกลวยยางทำโน่นทำนี่ไม่เอาแล้ว
ถัดมาถนนสายรอง
ถนนสายรองก็ต้องตรวจเข้ม
เพราะแต่ละปีที่ตายตายกันเนี่ย

แล้วยานพานะที่ทำให้ตายมากที่สุดบาดเจ็บมากที่สุดก็เจ้าเก่ามอเตอร์ไซค์
ฉะนั้นถนนสายรองเนี่ย
ต้องมีสภาพที่จะป้องกันให้เกิดอุบัติเหตุ

เช่นถนนสอยลาวระหว่างตำบลหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เห็นกันหรอกครับเพราะว่ามีต้นย่าต้นอะไรต่ออะไรลก

ต่างคนต่างมาโครมตาย
ฉะนั้นบริเวณลักษณะอย่างนี้
จะต้องแก้ปัญหาไปตัดต้นไม้ตัดต้นย่าให้เรียบร้อย
วิ่งวิ่งมาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อหลบนิดเดียวโครมเจ็บตาย

ถนนต้องอยู่ในสภาพพร้อมที่จะป้องกันอันตราย
ฉะนั้นถนนสายรองถนนของอบจอบตทั้งหลาย

ถัดมาเขาจะเอาจริงเอาจังในเรื่อง
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งสายตรวจก็แปลว่าจะมีการตรวจเข้มขึ้น
ต้องมีการตรวจเข้มขึ้นเอาจริงเอาจังมากขึ้น
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายระดมกันมากขึ้น
ให้มันรู้กันไปว่าทำขนาดนี้แล้วเนี่ยตัวเลขยังตายมากอยู่
ถัดมาเรื่องเมาแล้วขับ
เมาแล้วขับเนี่ย คอสชเขาประกาศ ปีที่แล้ว ขังเลย
ขังเลย ยึดตัวไว้ ยึดรถด้วย
ปีนี้ใช้มาตรการนี้ต่อ
แต่แหมเรื่องยึดรถเนี่ยต้องเห็นใจตำรวจเขา
กันเพราะตำรวจไม่ค่อยเต็มใจที่จะยึดรถครับ
เพราะยึดรถไว้เนี่ยตั้งหกวันเจ็ดวันเนี่ย
เดี๋ยวรถเขามีปัญหาและที่เก็บก็มีปัญหาครับ
พอมีที่เก็บมีปัญหาไม่ปลอดภัย
มีคนไปทุบรถเขาก็มี
มีคนไปขโมยล้อแม็กซ์เขาก็มี
มีคนไปทำโน่นทำนี่กับรถเขา

ฉะนั้นตำรวจก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
เรื่องนโยบายยึดรถเนี่ยแต่ยังไงก็ต้องทำ

เมาแล้วขับเจอยึดรถเซ็งเลยนะครับ

เธอมาเมาแล้วเห็นไหมแล้วจะไปกันยังไง
นี่ต้องเอาอย่างนี้ครับ

ต่อมาเรื่อง ลนรงค์ ติดกล้องหน้ารถ
อันนี้ก็เป็นนโยบายในระยะจากนี้ไป

ท่านรัฐมนตรีอาคมบอกว่า
ถ้ารถทุกคันติดกล้องหน้ารถเนี่ย
มันจะสามารถเอามาฉายดูกันได้
เวลารถข้างหน้าคันไหนมีปัญหา

รถที่เมารถที่แซงคนอื่นปาดซ้ายปาดขวา
ถ้าเขารู้ว่าคันหลังเนี่ยมันมีกล้อง

เวลาเขาเอามาประนามในสังคมออนไลน์
ออกโทรทัศน์ทีนึงก็อายเขานะครับ
ฉะนั้นการติดกล้องหน้ารถเนี่ย
ทำยังไงที่จะส่งเสริมกันอย่างจริงจัง

เอาอย่างนี้ ไปคุยกับบริษัทประกันภัยทั้งหลาย
บริษัทประกันภัยทั้งหลายที่รับทำประกันภัยรถยนต์เนี่ย
ถ้าเผื่อบริษัทรถคันไหน
มาทำประกันภัยกับบริษัทนั้นบริษัทนี้
แถมเงินให้ไปติดกล้อง หน้ารถเออ
ทำประกันไปต่อประกันภัยติดกล้องหน้ารถให้ฟรี
ถ้าบริษัทประกันภัยทุกบริษัทยอมเสียสละตรงนี้นิดหน่อย
ไม่มากหรอกครับกล้องเนี่ยไม่ถึงพัน
เราจะมีรถที่สามารถติดกล้องหน้ารถ

ฉะนั้นหวังว่าตัวเลข คนเจ็บคนตายจะน้อยลง
อีกเรื่องหนึ่งในสังคมออนไลน์เขาแชร์กันมากนะครับ
เป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งอายุมากแล้วอายุคนแก่
นอนติดอยู่บนเตียง แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึง
เอาแคนไปเป่าให้ฟัง สภาพของผู้ชายที่ติดอยู่บนเตียงเนี่ย
ขยับมือขยับไม้ไม่ได้แล้วแต่ก่อนแม้พอได้ยินเสียงเพลง
ผมให้ฟังตรงนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันเอาฟังตรงนี้หน่อยฟังเสียงแคนหน่อย
คือภาพที่ตัดมาเนี่ยเผอิญว่าเข้ามาถึงก็ยกไม้ยกมือได้แล้ว
แต่ว่าถ้าฟังตั้งแต่ต้นๆเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยมือไม้ยกไม่ได้นะครับ
แต่พอได้ยินเสียงแคนขึ้นมามือไม้ขยับยกได้ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า
ชายชราคนนี้ ชื่อพันเอกสมคิดศรีสังคม
เป็นนักการเมืองรุ่นเก่าเป็นหัวหน้าพัก เป็นหัวหน้าพักที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
หัวหน้าพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา
คนที่ไปเป่าแคนเนี่ยเป็นลูกชายครับชื่อนายศักดาศรีสงคราม บอกว่าพ่อเนี่ย ป่วยแล้วก็นอนติดเตียง
ขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้ขยับตัวไม่ค่อยได้ แต่ว่าพอได้ยินเสียงแคน ดูสิครับ อานุภาพแห่งเสียงเพลงและดนตรี ทำให้คนซึ่งขยับมือขยับไม้ไม่ได้เนี่ย ดีขึ้นฮะ แล้วลูกชายก็บอกว่าพ่อเนี่ย เป่าแคนไม่เป็นหรอก แต่ว่า ชอบเสียงเพลงเสียงแคนมาก เอาเรื่องนี้มาให้ฟังก็เพราะว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าดนตรีบำบัด
คนที่มีจิตวิญญาณ รักชอบเสียงเพลงเนี่ยพอได้ยินเข้า มันไม่ต้องไปกระตุ้นยังไงฮะ มือไม้ยกขึ้นมารำได้ครับก็เอามาฝากว่า เด็กรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จัก
แต่คนรุ่นผมตอนทำข่าวกันอยู่เนี่ยพันเอกสมคิดศรีสังคม เป็นนักการเมืองน้ำดีตอนนี้อายุหนึ่งร้อยปีแล้วครับมาอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
เอาละครับวันนี้ก็เวลาแค่นี้ก่อนนะคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
บางคนเห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาคลอนะครับเพราะว่าลูกเป่าให้พ่อฟังแล้วพ่อก็ขยับเขยื้อนมือได้นะ ได้ครับ
ขอบคุณนะครับส่วนเรื่องของมาตรการป้องกันอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะออกมามากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราขับรถโดยประมาทหรือว่าเมาแล้วขับนั้นก็อาจจะช่วยไม่ได้นะครับต้องระวังกันด้วยครับ ค่ะ